เมื่อวานนี้มีแก่นำอีกหนึ่งคนนะครับ
ที่ถูกตำรวจนั้นควบคุมตัวได้คือ
ขณะที่เขาเนี่ย นั่งรถเมอร์ซีเดสนะครับ
จะไปร่วมชุมนุมแต่ปรากฏว่า
ถูกด่านนี้แหละครับมาตรวจสอบ
แล้วก็จับกลุ่มตัวได้นะฮะ
แสดงหมายจับไป นี่แหละครับตอนที่รถเมอร์ซิเดสสีดำคันนี้ของนายชินวัตรเนี่ยเข้ามาเนี่ยก็มีคน
รถเนี่ยนะครับเปิดซันรูฟหรือว่าช่องบนหลังคาเนี่ยแล้วก็ชูสามนิ้วขึ้นมาตำรวจก็เลยเรียกเลยอะเดี๋ยวไปดูภาพตอนช่วงที่เขาถูกจับกุมกันก่อนนะครับ
คือพอตำรวจเห็นคนชูโผล่มือออกมามาชูสามนิ้วเรียกสิครับเรียกตรวจเลยนะฮะ

แล้วก็แจ้งหมายจับให้รับทราบ
โดยนายชินวัฒน์เป็นบุคคลตามหมายจับของศาลจังหวัดนนทบุรีในข้อหาฝ่าฝืนข้อกำหนดนะ
ห้ามไม่ให้มีการชุมนุมหรือมั่วสุม
หรือการกระทำอันเป็นการยุโยงให้เกิดความไม่สงบเรียบร้อย
จากเหตุจัดการชุมนุมที่หน้าท่าน้ำนนทบุรีเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา
ซึ่งนายชินวัฒน์นะครับยอมรับว่าเป็นบุคคลในหมายจับจริง
เจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวไปส่งที่ต่อชดภาคหนึ่ง
โดยนายชินวัฒน์ขอไปด้วยรถตัวเองนะครับมีเพื่อนของเขาสองคน
กับเจ้าหน้าที่เนี่ยนั่งไปด้วยและมีรถตำรวจขับตาม
บอกว่าไม่เข้าใจ ประชาชนจะเดินทางไปเรียกร้องตามสิทธิด้วยมือเปล่า
ปราศจากอาวุธแต่กลับถูกออกหมายจับ
โดยครั้งนี้ถือเป็นหมายจับฉบับที่สองแล้วสำหรับนายชินวัตรจันทร์กระจ่างครับ